สงกรานปีนี้ค่ะทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ

พื้นที่ค่ะกระจายทั่วประเทศเลยนะคะ
แล้วก็ปีนี้เนี่ยเพิ่มการจัดงานกระจายสู่เมืองรอง

แล้วก็เชิญชวนด้วยนะคะนักท่องเที่ยวที่ไปเล่นน้ำสงคราน

ติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ สงกรานต์มงคลเกาะพระสายน้ำไหล ยิ่งใหญ่พวงมโหด ประเพณีท้องถิ่นของชาวจังหวัดกำแพงเพชร คือหนึ่งในห้าพื้นที่จังหวัดเมืองรอง ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย หรือททท ได้ส่งเสริมให้มีการจัดงาน เย็นทั่ว
ล่ามหาสงกรานต์ Amazing สงกรานต์ สองพันสิบแปด ขึ้น เพื่อกระจายตัวนักท่องเที่ยวสู่จังหวัดเมืองรองมากขึ้น
พร้อมสร้างกระแสการแต่งกายด้วยชุดไทย
ภายใต้แนวคิดกลับบ้านแต่งไทยไปเล่นสงกรานต์
ปีนี้รัฐบาลนะครับ
ประกาศวันหยุดเพิ่มอีกหนึ่งวันคือวันที่สิบสองเมษายน

ประกอบกับเรื่องของกระแสการแต่งไทยนะครับ

ตั้งแต่งานอุ่นไอรักคลายความหนาวแล้ว
ที่ทำให้คนไทยตื่นตัวในเรื่องของความนิยมไทย
ทำให้เห็นถึงเรื่องของการแสดงออก
ของการเป็นอัตลักษณ์ของของคนไทยก็เลย
นะครับไหนๆก็กลับบ้านกันแล้วเนี่ยนะครับ

กลับไปด้วยความ ภูมิใจในความเป็นเอกลักษณ์ของคนไทย

แต่งไทยไปสงกรานต์แล้วก็ไปเที่ยวเมืองรองกันนะครับ
ส่วนอีกสี่จังหวัดเมืองรองนำร่อง

คือจังหวัดกาลสินมาในธีมสงกรานดีโนสินถิ่นคนน่ารัก
พร้อมร่วมเล่นน้ำกับไดโนเสาร์
จังหวัดจันทบุรีจัดงานมหาสงกรานตะปอน
ตำนานแห่เกวียนผ้าพระบาทจันทบุรี
ไลท์อยู่ที่ขบวนแห่เกวียนผ้าพระบาทที่สวยงาม
และสนุกสนานกับกิจกรรมชักเกยอร์เกวียนผ้าพระบาท
เทศกาลมหาสงครานแห่นางดาน
เมืองนครศรีธรรมราช จังหวัดนครศรีธรรมราช

กับคอนเซ็ปต์นุ่งโจงห่มสบาย
เล่นน้ำแบบไทยณสิงห์บุรีค่ะ
จากพื้นที่เมืองรองทั้งห้าเมืองแล้ว
ททท ได้สนับสนุนการจัดกิจกรรม สงกรานต์วิถีไทย
อีก สิบสาม พื้นที่ทั่วประเทศ
ทททคาดว่าในช่วงเทศกาลสงกรานนี้
ตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึง สิบหก เมษายน สอง
จะมีนักท่องเที่ยวชาวไทยเดินทางมาท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นร้อยละ

สามารถสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาท
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน